สวัสดีค่ะรู้ก่อนร้อนหนาวกับดิฉันดาวสุภาษรา
จากวันนี้ไปจนถึงสุดสัปดาห์ทั่วทุกภาคอากาศร้อนจัด
ยกเว้นภาคใต้ที่เข้าสู่ฤดูฝนอย่างเป็นทางการ
จากอิทธิพลของลมตะวันออกและลมตะวันออกเฉียงใต้
พัดปกคลุมทางตอนใต้ของประเทศไทย
ลักษณะแบบนี้ทำให้เกิดฝนได้ทั้งวัน
ระมัดระวังน้ำท่วมฉับพลันและน้ำป่าไหลหลากด้วยนะคะ
ส่วนอ่าวไทยตอนล่างจุดไหนที่มีฝนคลื่นอาจจะสูงได้มากกว่าหนึ่งเมตร
เรือเล็กควรงดออกจากฝั่ง
วันนี้ค่าเฉลี่ยของฝนทั่วไทยอยู่ที่ร้อยละสิบถึงหกสิบของพื้นที่
จุดที่มีฝนมากที่สุดคือภาคใต้ฝั่งทะเลอันดามันมากถึงร้อยละหกสิบของพื้นที่
บางพื้นที่ยังทะลุห้าสิบองศาเซลเซียส
ชลบุรี ห้าสิบเอ็ดจุดสี่ ภูเก็ต ห้าสิบ
และพื้นที่บางนากรุงเทพเกือบทะลุ ห้าสิบ องศาเซลเซียสค่ะ
กรุงเทพมหานครวันนี้อากาศร้อนตั้งแต่ช่วงสาย
ส่วนช่วงบ่ายจนถึงค่ำมีโอกาสเกิดฝนได้เล็กน้อยเพียงร้อยละสิบของพื้นที่ค่ะ
สามสัปดาห์สุดท้ายของฤดูร้อนอาจจะมีพายุฤดูร้อนแทรกเข้ามาสัปดาห์ละสองวัน
เป็นลักษณะของการเปลี่ยนผ่านฤดูกาลค่ะ